เสียศรีราชาสองคนนี้นะครับหอบเงินสดสองล้านห้าแสนบาท
ไปซื้อควายเผือกครับเป็นควายลักษณะดี
คือเสียสองคนนี้เขาทำธุรกิจแล้วมีความตั้งใจที่จะส่งเสริมควายไทยพันธ์แท้
นี่แหละครับเอาไปดูหน่อยนะดวงเพชรลูกอันไหนคือดวงเพชร
นี่ดวงเพชรกำลังจะลงรถ ลงมาเดี๋ยวดูนะเขาบอกสวยสง่าโครงสร้างดีนะครับ
หลังจากเสียเมืองชนนะฮะคือพี่ชัยยงรักทองกับอมรินสิริวัลนะครับ
เป็นหุ้นส่วนฟาร์มฮาเล่ซึ่งเลี้ยงควายไว้เพื่อขยายพันธุ์ในพื้นที่
หลังสวนน้ำบ่อวินศรีราชาจังหวัดชนบุรีครับไปซื้อดวงเพชรมาโอ้ยสวย
โอ้โหสีสวยดวงเพชรเป็นควายเผือกนะฮะสายเลือดไทยแท้มาจากอุทัยธานี
ในงานเทศกาลควายไทยอุทัยธานีครั้งที่สิบเสียทั้งสองคนลงขันกันคนละครึ่ง
ซื้อเจ้าดวงเพชรในราคาสองล้านห้าแสนบาทครับจากเจ้าของบ้านติ๊กควายไทย
จังหวัดกำแพงเพชรฮะ ทั้งสองคนถูกใจเจ้าดวงเพชรถูกชะตาซะละเกินนะ
ตั้งแต่แรกเห็นเลยขอซื้ออยู่ประมาณตื้อตื้ออยู่เดือนเศษจนเจ้าของใจอ่อน
ขายให้เนื่องจากเห็นว่าโอ้โหเสียสองคนที่ชอบควายไทยจริงนะครับ
มีใจรักในการเลี้ยงควายด้วยแล้วเดี๋ยวจะมุ่งมั่นพัฒนาสายพันธุ์เจ้าดวงเพชรเนี่ยนะฮะ
คือจริงที่ผ่านมามีคนมาโอ๊ยให้ราคาสูงกว่านี้อีกแต่เจ้าของไม่ขายนะตอนนั้นนะ
ก็เลยยอมขายให้นะฮะเจ้าดวงเพชรเนี่ยมันสวยงามเข้าตามตำราควายไทยแท้หายากเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับแล้วดูสีดูสีสวยฮะ อันนี้เขาเรียก ขาวอม ชมพูไหม เออเผือกอมชมพูนะครับ โอ้ขาวอมชมพู เลยอืม
คือคนซื้อก็รับปากบอกเดี๋ยวจะเลี้ยงดูเจ้าดวงเพชรแล้วก็ลูกชายก็คือเจ้าลุงเพชร
ให้เป็นพ่อพันธุ์ราคาสิบล้านให้ดีที่สุดเลยนะครับเพื่อพัฒนาต่อยอดสายพันธุ์ควายไทยพันธุ์แท้
ให้อยู่กับท้องถิ่นไทยตลอดไปครับ